คุณผู้ชมคะคลิปนี้ถูกวิจารณ์เยอะเหตุการณ์ที่ชนบุรี
ในคลิปจะเห็นผู้ชายคนนึงใส่ชุดสีขาวนะคะ
เดินเข้าไปตำหนิพระที่ท่านรอรับบิณฑบาตจากทางชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้น
ตำหนิพระว่าเลยเวลาที่จะมารับบินทบาทแล้วหรือเปล่า
วันพระมายืนรับบินทบาทอยู่แบบนี้ได้เหรอ
แล้วก็ในมือเหมือนแบบยัดไว้ในเสื้อคนก็เลยเห็นคลิปแล้วสงสัยว่า
มีอาวุธอะไรด้วยหรือเปล่าผู้ชายคนนี้นะคะ

คนก็ตำหนิผู้ชายคนนี้เยอะเนี่ยมือเขาอยู่ในเสื้อใช่ไหมคะ
เห็นคลิปก็วิจารณ์แหละ
นี่เขาบอกเขาห้ามออกสื่อด้วยไม่ใช่เหรอ
เราจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าก็มีการชี้แจงอะไรกันแล้วอะค่ะ

เพราะว่าคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปเจอลุงเน่งแล้วค่ะคนนี้ค่ะ
อันนี้ลุงเน่งนะ ค่ะลุงเน่งอายุห้าสิบสี่ครับ
เน่งบอกว่าโอ้ยคลิปแชร์ออกไปเนี่ย
ลุงเดือดร้อนมากเลยไม่ได้มีอาวุธอะไรเลยพี่อุ๋ย
แล้วลุงเดินแบบเอามือแบบเหน็บหน้าเหน็บหลังไปเลย
มันยังไงเนี่ย ก็แค่เอามือล้วงไปในเสื้อจะทำไมอะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้มีอาวุธ อ๋อล้วงแค่ล้วงเสื้อ
ลุงบอกแบบนี้นะคะแล้วลุงก็บอกว่าลุงต้องการแค่เตือนพระรูปนี้
ครับเพราะว่ายืนรอรับบินทบาทนานมากเลย
เป็นวันพระด้วยควรไปประกอบพิธีในวัดหรือเปล่า
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าพระกับเจ้าของร้านขายของทำบุญตักบาท
มีประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่า
คือวันพระเนี่ยวัดท้องคุ้งเนี่ยเขาให้ผู้ใหญ่มาแจ้ง
ก็วันพระเขาจะหยุดผมก็เลยวันพระเนี่ย
ผมก็จะหยุด วันพระผมจะตื่นประมาณหกโมงเช้า
นะเพื่อมาขายของ อ่าแล้วตอนนี้เขาลงระลงให้พระเนี่ย
ไม่เดินวันวันพระแต่พระสำนักสงฆ์เนี่ย
มาเดินเนี่ยมาเดินมาเดินผมก็เลยเลยตกใจ
ผมก็เลยมาถามว่าหลวงน้าวันนี้ทำไมมาเดิน
มันเป็นวันพระเขาบอกพระอาจารย์ของเขาอะ
ให้มาเดินได้ อ๋อคือปกตินี่คือข้ามเดินวันพระใช่
ใช่ครับผมใช่สายนี้เขาจะไม่เดินกัน
ครับผมใช่เขาจะเขาจะให้พระเข้าวัด
เขาจะให้ญาติโยมเข้าไปทำบุญในวัด
อืมอันนี้ลุงเน่งแกชี้แจง นี่ ใช่ค่ะ
แกบอกนี่แกก็เดินเนี่ยแกก็ใส่ชุดอย่างนี้นี่แหละ
อืมก็ชุดเหมือนในคลิปเลยเนอะ ล้วงมือก็ล้วงเสื้อปกติ
ใช่ไหมอ่าคือนี่เป็นแถวแถวพื้นที่ตำบลนาป่า
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือที่ลุงเน่งแกพาดพิงไปถึงเนี่ย พาดพิงประมาณว่าพระรูปนี้
ที่วันพระก็ยังไม่หยุดรับบาทแล้วก็อยู่จนสายเหลือเกิน
ไม่กลับวัดสักทีเนี่ย เพราะว่ารู้กันกับแม่ค้า
แถวนั้นมีอยู่ร้านนึงขายกับข้าวใส่บาทพระ
แล้วแบบคอยเวียนกันหรือเปล่าเวียนกับข้าวขายกันหรือเปล่า
อ่าพระได้เสร็จก็เอากลับไปคืนแล้วก็ขายต่อ
ญาติโยมมาใส่บาทก็กลับไปคืนแม่ค้าแล้วก็เอามาขายต่ออย่างนี้หรือเปล่า
นี่ฮะคุณเนติชาวก็เลยไปคุยกับป้าเล็กอืมอ่า
ป้าเล็กนี่นะฮะคู่กรณีของลุงเน่ง
เล็กยืนยันว่าไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับพระรูปในคลิปเลย
และป้าไม่เคยเวียนขายอาหารตักบาทให้กับพระให้กับชาวบ้านด้วย ค่ะ
พร้อมกับโต้ว่าฟังลุงเน่งนั่นแหละมีพระมายืนรอรับบาท
เหมือนกับที่อย่างนี้เลยที่ว่ามากล่าวหาป้าเลยนะ
ปมเหตุครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าลุงเน่งไม่พอใจป้า
ที่มาขายกับข้าวแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า อืม
พูดตรงและจริงใจเลยว่าไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยกับหลวงตา
หรือว่ากับพระที่ไหนก็ไม่มี ครับ
ต้องถามว่าคนที่พูดอะเขามีหรือเปล่า
แต่ตัวแม่เองแม่สาบานได้เลยว่าไม่มีกับข้าวพระ
ทุกชุดแม่ส่งขึ้นรถหมดและของวนทุกอย่าง
ร้านแม่ไม่มี ไม่มีแน่นอน

ได้ฟังทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะก็ต้องฟังทางพระท่านด้วยนะครับ
คุณเนติชาวก็เลยไปหาพระรูปในคลิปเลยนะฮะ
ค่ะอ่าลุงเน่งตามไปด้วย
ไปถึงที่สำนักสงฆ์ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเอาลองลองฟังดูหน่อยนะฮะ อย่าอย่ามาข้องใจผมรู้ว่าจิตใจของท่านเป็นยังไง พูดกันตรงๆจิตใจเป็นยังไง มันก็ เหมือนกึ่งเหมือนหาเรื่องแหละ ว่าผมไปหาเรื่องไหมผมคุยกับหลวงหลวงน้า ดีๆไหมกึ่งยังไงครับผมพูดมาเลย พูดดีครับพูดไป อืม
เอาความจริง ขู่ยังไงครับ คือเหมือนก็โยมมาขู่ ขู่ว่าทำไมมาบิน ผมถามว่ามาบินทำไมมาบิณฑบาตวันนี้วันพระ นี่ขู่เหรอครับ เอาสื่อออกแล้วผมขู่ขู่แล้วครับพูดแค่เนี้ย ก็นั่นแหละก็คือคำพูด อ่าอย่ามาเถียงเลยเพราะผมเป็นพระไม่อยากจะเถียงกับใครแต่แต่แค่โดยความเป็นจริงแล้วโดยมารยาทแล้วท่านอยู่ของท่านผมก็อยู่ของผม นี่
ลุงเน่งก็ตามไปด้วย เจอกับพระที่อยู่ในคลิปนะครับก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายนะครับทุกผู้ชมครับ พระ
สุรการเนี่ยที่ออกไปบินทบาทแล้วเจอลุงเน่งเนี่ยเราก็เลยบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าหลวงพ่ออันนี้
นมาชี้แจงก่อนดีกว่าลุงเน่งเอาลุงเน่งพักก่อนนะ
คือหลวงพ่อท่านยืนยันว่าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะ
ที่ไปบินทบาทแล้วยืนอยู่นานเนี่ย
ก็ชาวบ้านเขามาใส่บาทอย่างต่อเนื่องก็ต้องรอรับบาท
ส่วนท่านเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์สันติธรรม
บอกกับเรานะครับบอกว่าตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว
ก็ไม่ได้มีกฎข้อห้ามว่าพระต้องงดรับบาทงดบินทบาทในวันพระนะ
ที่พระสุรการยืนรับบาทอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ก็เพราะว่าท่านจำเป็นเนื่องจากพอออกไปบินทบาท

เพราะตอนนี้อาภาษณ์อยู่มีอาการไส้เลื่อน หลวงน้านี่จริงๆน่าสงสารท่านมาก เพราะท่านเป็นไส้เลื่อนมานานแล้ว อยากจะเปิดดูไหมเอาไหมดูไหมหน่อย
ไหมว่าใหญ่ขนาดไหนเอาเปล่า อย่างเงี้ยต้องสงสารท่านไม่ใช่ไปหาเรื่องท่านอยู่
ท่านเป็นไส้เลื่อนตั้งขนาดนี้โยมเขารู้กันเกือบทุกคน
ท่านยังอุตส่าห์ไปบินทบาทโปรดญาติโยม
อุตส่าห์แบกสังขารไปอายุท่านก็หกสิบกว่าเข้าไปแล้ว
ทำไมเราจะมานั่งหาปัญหาให้กับท่าน
คิดดูท่านเป็นไส้เลื่อนอะยังกินยารักษาตัวทุกวันสวดมนต์ภาวนาทุกวันสวดมนต์ก็ต้องนั่งคุกเข่า เอ้าแล้วอย่างเนี้ยพระไปยืนบิณฑบาตเนี่ย คิดดูว่าท่านมีความอดทนเสียสละขนาดไหนไปโปรดสัตว์ขนาดไหนแล้วทำไมถึงมามา
ท่าน อ้าว เราก็เลยฟังให้สามฝ่ายเลย แต่จะจบยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ
สงสัยต้องดูพรุ่งนี้เช้าไหมคุณเขมสอน

ก็ถ้าหลวงน้าท่านไปบินทบาทอีก ก็เจอกับป้าเล็ก

ใช่ไหมคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย
บอกความจริงแล้วเนี่ยแม่ ลุงก็ดูที่ตัวลุงก่อนดีกว่า

ไม่ต้องไปห่วงทางป้าเล็กห่วงทางพระเขาอะไรประมาณอย่างนั้น